เรามาต่อเนื่องนะฮะกับกิจกรรมดีๆนะครับที่กองบิน
จัดโครงการรวมใจในการอุปสมบท

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
โดยมีทหารและประชาชนเข้าร่วมอุปสมบท เจ็ดสิบแปด คนนะครับ
โดยที่วัดจันตะวันตกนะฮะตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกครับ
ผู้ว่าชูชาติกีฬาแปลงผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก
ร่วมกับนาวากาศเอกขจรฤทธิ์แก้วอำภัย

เป็นประธานในพิธีอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ

ร่วมใจอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
เนื่องในโอกาสครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อย
และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล
เฉลิมพระชมพันศา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
สำหรับโครงการที่มีผู้เข้าร่วมอุปสมบทนี้อุปสมบทนี้นะฮะ
ก็ประกอบด้วยข้าราชการ
แล้วก็มีทหารจากกองบิน สี่สิบหก นี่แหละครับ รวมถึงประชาชนทั่วไปจำนวน เจ็ดสิบแปด คน

พระนวกะจะพร้อมใจกันในการเดินทางไป
ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังด้วยนะครับ